คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกกลางกรุง
เป็นเหตุการณ์เครนที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมาทับโรงเรียนที่น้องกำลังเรียนภาระกันอยู่เลย
โรงเรียนอสัมชันคอนแวนบางรัก
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นสิบคน
หนึ่งในสิบคนน้องอาการสาหัสตามรายงานข่าวคือกระโหลกศีรษะร้าวด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนี่คือจุดเกิดเหตุค่ะ
ภายในซอยเจริญกรุงสี่สิบเขตบังรักษ์กรุงเทพ
พังถล่มลงมาแล้วก็ทำให้เศษวัสดุเนี่ยค่ะ ร่วงหล่นใส่อาคารของโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์
ทับนักเรียนหญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสสิบคน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแบ่งเป็น
ส่งไปเที่ยวโรงพยาบาลเลิศสินเจ็ดคน โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์สามคน
ทีนี้ไปพูดคุยกับอาจารย์โรงเรียนอสัมชัญคอนแวนก็คือคุณสุริยาแจ่มจำรัฐ
เป็นอาจารย์สอนวิชาภระศึกษาเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมสามทับสี่น้องกำลังเรียนวิชาภาระศึกษาอยู่
ก็คือเรียนบาสเก็ตบอลอยู่ที่โรงยิมจุดเกิดเหตุ
ก่อนปล่อยพักสักประมาณสิบนาทีค่ะได้ยินเสียงดังจากหลังคาอาคารโรงยิม
จากนั้นก็มีแผ่นโครงเหล็กหลังคาแล้วก็เศษวัสดุก่อสร้าง
ตกลงมาที่พื้น ตรงนี้แหละค่ะนักเรียนเนี่ยพากันวิ่งหนีแตกกระเจิงเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวานเมือง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น

อาคารที่เกิดเหตุมีการก่อสร้างคอนโดมิเนียม
แล้วก็ได้มีการยื่นขอซ่อมแซมดัดแปลงอาคาร
ซึ่งทางเขตบางรักษ์เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบพื้นที่
ก่อนหน้านี้เขตบางรักษ์ได้มีคำสั่งห้าม
ห้ามเข้าไปดำเนินการต่อเติมในพื้นที่
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ผู้ว่าอัศวินบอกว่าคาดว่า
น่าจะยังคงมีการฝ่าฝืนคำสั่งเข้าไปดำเนินการต่อ

ลักษณะแบบนี้มันเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญา
ผู้ว่ายืนยันชัดเจนเลยนะคะว่าจะเอาผิดทั้งผู้ประกอบการ
ผู้รับเหมาก่อสร้างและจะดำเนินคดีลงโทษให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลเลิศสินนะคะก็
จุดนี้ได้มีการรับน้องนักเรียนดูแลทั้งหมดเจ็ดคน
โดยผู้ที่บาดเจ็บจากวัสดุก่อสร้างร่วงลงใส่ตามจุดต่างๆ

ตอนนี้หกคนสามารถเดินทางกลับบ้านได้แล้ว
ส่วนน้องอีกหนึ่งคนน้องได้รับบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างสาหัสค่ะ
เพราะว่ามีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากกกหู
รวมไปถึงมีร่องรอยศีรษะกระโหลกร้าวด้วย
เพื่อคุณหมอเองจะได้มีการเฝ้าระวังอาการ
โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก
ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษว่าจะมีอาการเลือดออกในสมองหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เท่าที่สำรวจตรวจสอบอาการดู
เพราะดีมากเพราะว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบว่าเลือดออกในสมองของน้อง
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะคะยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับอาการทั่วไปของน้องตอนนี้น้องรู้สึกตัวดี
แพทย์ได้มีการเย็บบาดแผลให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนอาการกระโหลกศีรษะร้าวนั้นนะคะ
เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บยังเป็นเด็กอายุเพียงสิบสี่ปี
กระโหลกศีรษะยังสามารถต่อสมานได้เองในไม่ช้านี้

เนี่ยก็พบว่า มีการกระทบกระเทือนที่สมอง
แต่ว่ายังไม่มีเลือดออกในสมอง
ตอนนี้น้องเขารู้ตัวแล้วนะครับแต่จำเหตุการณ์ไม่ได้นะครับ
แล้วก็มีอีกสามคนนะครับที่ทางโรงเรียนได้ส่งไปที่โรงพยาบาลเซ็นหลุย
แต่ทราบจากคุณครูว่าเป็นกลุ่มเด็กที่อาการไม่มาก
คล้ายๆกับที่ที่มาที่โรงพยาบาลถึงที่ได้กลับบ้านแล้วนะครับ เอ่อสาม
คนที่อยู่เซ็นหลุยก็ตามรายงานข่าวก็คือสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ

ทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้ปกครองน้องที่บาดเจ็บหนักที่สุดนะคะ
ผู้ปกครองของน้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากให้ข้อมูลใด
เชื่อว่าการจัดการของโรงเรียนการรักษาจากโรงพยาบาลทั้งสองส่วน
จะดูแลรักษาหลานสาวอย่างดีที่สุด
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่เชื่อว่าเชื่อว่าไม่ว่าฝ่ายไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
นั่นแหละมันเป็นอุบัติเหตุจริงนะคะ
อุบัติเหตุก็คือเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ
แต่ว่าตัวต้นเหตุก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างอาคาร
ที่ทำการรีโนเวทคอนโดอยู่เนี่ยจะต้องระมัดระวัง ค่ะ
ประกาศปิดโรงเรียนพรุ่งนี้หนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งคือวันศุกร์